เตือนกันอีกแล้วกันเพราะว่าที่จังหวัดเยอะโสธร
มีโจรย่องเบาไปในวัดไปขโมยเงินบริจาคของสาธุชนอะ

เนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจนนะ
มีผู้ชายคนนี้ค่ะสวมกางเกงขาสั้นเสื้อคลุมแขนยาวสีแดง
เดินมาจากทางด้านหลังของวัด
แล้วก็เดินเข้าไปภายในสาลาที่ปฏิสถานของพระเจ้าใหญ่นะคะ
จากนั้นก็ไปนั่งรอบริเวณด้านหน้าพระเจ้าใหญ่
เหมือนจะไปแบบกราบไหว้บูชา
พอเห็นว่าเออมองซ้ายมองขวาไม่มีใครแล้ว

เดินเข้าไปข้างหลังอ้อมไปทางด้านหลังพระเจ้าใหญ่ค่ะ

ตู้บริจาคอยู่ด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชม
พอสบโอกาสปุ๊บเขาก็อุ้มเอาตู้บริจาค
แล้วก็เดินออกจากสาราไปทางด้านหลังวัดทันที

มันหนักนั่นน่ะเห็นไหม

เกิดขึ้นที่วัดบ้านกว้างตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธรนะคะ
จากการที่สอบถามผู้ดูแลภายในวัดเขาก็บอกว่า
แต่ละวันเนี่ยจะมีประชาชนเข้ามากราบไหว้พระเป็นจำนวนมาก

แต่ว่าวันเกิดเหตุมันคือวันศุกร์ อืม
คนร้ายก็อาศัยว่าเป็นวันธรรมดาปลอดคนเข้าไปขโมยของซะเลย
โอ้แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ก็มีคนร้ายเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคมาแล้วหลายครั้ง
ทางวัดจะต้องจัดเวรยามไปนอนเฝ้าในช่วงกลางคืน

มีระบุจุดตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเอาไว้บริเวณต่างของวัด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจนแล้วจนรอดก็ยังมีขโมยมาขโมยที่วัดอีก

ส่วนเหตุการณ์นี้ทางวัดก็เลยแจ้งความที่สพเมืองยะโสธรเอาไว้
แล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจ
จะได้ใช้เป็นหลักฐานในการตามจับตัวมาดำเนินคดีนะ

อย่างนี้ละกันถ้าเดือดร้อนมาคุยกันดีดีกว่า